แล้วเล็กก็อยากมีครอบครัวอยู่แล้วครับผม
แต่ว่าก็ทางนี้ทางนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับ

อยากจะให้มันพัฒนาไปมากกว่านี้ก่อน